บี เฟิร์ส Smart Rabbit Chelsea จากธนาคารกรุงเทพ ยาแผนโบราณตรา
ราคุณสำริด สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่สด อะหล่อน หล่อน นั่นแหละ ใหม่ ให้เยอะ อ้าวทำไมเราก็ทำทำไมเราไม่ทำแบบเดียวๆงานแล้วก็มาคู่กัน
เหรอจะเอาอย่างนั้นเหรอให้แองจี้สักหน่อย

ดังนั้นเนี่ยพิธีกรชายของดิฉันที่อยู่ข้างเนี่ยที่ชื่อแก่ไม่ใช่
กัญชัยหนุ่มกัญชัยเนี่ยยังไม่มายังมาไม่ถึง
ร่วมแสดงความคิดเห็นผ่านไลน์นะฮะว่าคุณไอ้ม้าอารมณ์ดีขึ้นน้ำตาลตกอยู่หรือเปล่า
ร่วมแสดงความคิดเห็นในอารมณ์ของคุณอานภา

นี่เมื่อกี้เดินมาทำรายการเพราะว่าจอดรถดีกว่า
เพราะว่ารถติดมหาศาลจริง
เดี๋ยวรอถ้ามุติคุณหนุ่มกัญชัยโทรกลับมาเดี๋ยวว่ากัน

อยากให้คุณผู้ชมมาร่วมกันนะคะ
ร่วมส่งข้อความไลน์แสดงความคิดเห็นประเด็นข่าวรายการ

ถามตรงกับจอมขวัญไทยรัฐนิวโชว์
แล้วก็ชูวิตตีแสกหน้า
ความคิดเห็นที่ถูกใจทีมงานมากที่สุด
ก็จะได้รับรางวัลนะครับเป็น ไลน์ Gift Coin
กิฟต์โค้ดซึ่งก็มีมูลค่าหนึ่งร้อยคอนก็คือหกสิบบาท
แจกวันละสองร้อยรางวัลทุกวันที่ออกอากาศ
รายการวันจันทร์ไปจนถึงวันศุกร์
ตั้งแต่วันที่ห้าไปจนถึงวันที่สามสิบมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบนี้ค่ะ

ไทยรัฐทีวีซึ่งทีมงานเนี่ยจะจัดส่งไลน์กิฟต์โค้ด
ส่งกันมาเยอะนะฮะเดี๋ยวเราจะรออ่านกันอยู่
ข้อความที่คุณส่งกันมาแสดงร่วมแสดงความคิดเห็น
วันนี้ฝนแต่ละพื้นที่อย่างที่กรมอุตุเขาบอกยี่สิบสี่ชั่วโมง
กรุงเทพมหานครฝนจะตกวันนี้ก็ตกกันครบทุกพื้นที่

แล้วก็คำว่าการจราจรเป็นอมภาษณ์ก็เกิดขึ้นในทุกสายเหมือนกัน
เมื่อวานนะฉันเข้าบ้านนะจากปากซอยเซ็นทรัลชิดลมนะ
เพื่อจะเข้าไปในบ้านนะ

บ้านหนูอยู่ พระคุณเจ้าแบบว่า
ไม่เคยนั่งอะไรนานได้ถึงขนาดนั้น
ต้องอะไรวันนี้บ้านหนูอยู่ห่างจากไทยรัฐ
หนูว่าไม่เกินสามกิโลอะ สามกิโลไม่เกินสี่กิโลอะ นี่ แฟนคลับส่งอะไรคะ นี่ นี่ อ๋อนี่ไงเดินมาทำงาน พี่คือรถมันไม่ขยับอย่างนั้นเลย นี่ไงคุณแม่เมื่อกี้ มีแฟนคลับส่งให้ นี่ นี่ตอนคุณแม่

สิ่งเหล่านี้มันจะเกิดขึ้นกับลูกสาวตนเอง
ส่วนเรื่องคดีขอให้เป็นไปตามกฎหมาย
คือจากกรณีของสองสามีภรรยานะฮะ
แจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจที่จังหวัดระยองว่า

เฮ้ยเพิ่งเรียนอยู่ชั้นป ห้า พี่ เป็นเด็กไม่สมบูรณ์ด้วยเป็นเด็กเออปากแหว่งเพ ปห้าท่านเองนะ
กรุณาช่วยปิดเสียงเลยนะครับคุณมดดำ

คุณม้าค่ะคุณสิคะตื๊ด

นะคะ

อ

ทำไม
จะฟังข่าวไหม คือเรื่องของเรื่องเนี่ยผู้น้องผู้หญิงคนนี้นะฮะ ต่อ
เป็นเด็กปากแหว่งเพดานโหวด้วยพี่มาเอ้ย
พูดก็ไม่ชัดหายตัวไปในขณะที่ใส่ชุดนักเรียนในตอนเย็นเนี่ยนะฮะ
ล่าสุดเมื่อคืนวันที่ยี่สิบเอ็ดได้พบน้องเป็นศพ

ถูกซุกอำพางอยู่ในป่ารกร้างใกล้แคมป์คนงานแถวนิคมอุตสาหกรรม
เหมราชอำเภอปลวกแดงเนี่ยนะฮะภายหลังเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ย
สอบเค้นชายผู้ต้องสงสัย จนไปพบศพน้องพิมพ์
ทั้งนี้ก่อนที่จะพบศพเจ้าหน้าที่ตำรวจ
พบว่ามีชายต้องสงสัยขี่จักรยานยนต์
มีเด็กนักเรียนนั่งซ้อนท้ายผ่านไป
ซึ่งน่าจะเป็นเด็กผู้หญิงที่หายตัวไปพี่
จึงนำภาพส่งให้พ่อแม่เขาดู
ซึ่งเมื่อเขาดูปุ๊บแล้วก็บอกว่า
ชายคนดังกล่าวเนี่ยอายุห้าสิบเจ็ดปีด้วยนะครับ
เป็นช่างก่อสร้างอยู่ที่เดียวกับพ่อของน้องพิมเลย
เป็นช่างที่ทำงานที่เดียวกับพ่อ
พ่อกับแม่เด็กเนี่ยก็เดินทางมาจากอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยอง
เพื่อมารับร่างน้องพิมไปสถาบันนิติเวศ

กล่าวว่าปกตินายวิชัยเนี่ยคือคนที่ขับมอเตอร์ไซค์เนี่ย

ไม่ค่อยมีอะไรกับใครโดยวันเกิดเหตุนายวิชัย

เนื่องจากเมาเหล้า จึงฝากพ่อของเด็กแสดงว่ารู้จักกันด้วยแองจี้
เขาเป็นเพื่อนกันถึงขนาดว่าไซส์ก่อสร้างเดียวกัน
ฝากพ่อของเด็กไปลางานด้วย ฝากพ่อของเด็กไปลางาน
ตนเองไม่คิดเลยว่าเฮ้ยจะมาก่อเหตุอย่างนี้กับลูกสาวของตนเอง
ก่อนหน้านี้ตนเองก็เคยฝากนายวิชัยเนี่ยไปรับลูกสาวมาแล้ว
ไม่เคยไม่ทันไปรับลูกสาวมาลูกสาวมาแล้วถึงสองครั้ง
ตำรวจได้บอกว่าคุณวิชัยได้รับสารภาพแล้วนะ
กฎหมายดำเนินคดีต่อไปแต่หากมีโอกาสพบเจอนายวิชัน
จะถามว่าเฮ้ยทำไมมาทำอย่างนี้กับครอบครัวของเขา
ทำไม เขาไม่ยอมรับ เขาไม่ยอมรับว่าไปทำอะไรกับ

ตำรวจก็พยายามแบบสอบปากคำว่าไปทำเพราะอะไร
เขาบอกว่าพอเห็นเด็กยืนอยู่แล้วแบบเห็นเพราะรู้จักกับพ่อ
ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวพาไปส่งไปหาพ่อ
ปรากฏปั๊บไปถึงก็เขาก็ไปเจอศพ
เหมือนว่าตอนนี้เหมือนว่ามีร่องรอยการข่มขืน

มีร่องรอยแล้วก็ทำไมเสื้อผ้าถึงเปลือย

ก็เลยเอาแบบเอาเสื้อผ้าไปถอดทิ้งว่า
ไม่ให้คนเห็นชื่อพี่อยู่ปักชุดนักเรียนที่วนอกได้

ขอโทษนะฮะด้วยการเอาเสื้อผ้าออก

บอกว่าน้องตกมอเตอร์ไซค์คอหักตาย

ระบุว่าสาเหตุการเสียชีวิตมาจากการจมน้ำด้วยนะพี่
แต่ไม่ได้ระบุว่าเกิดจากการกด

ส่วนผลนิติเวชวิทยาล่าสุดนะฮะ
เขาบอกว่าขอรออย่างเป็นทางการ

ถ้าเราพูดกับภาษาชาวบ้านเนี่ย

คือเมื่อคืนเขาก็ให้การวกไปวนมา
ตกลงฆ่าหรือไม่ฆ่าฆ่าหรือไม่ฆ่าอยู่อย่างนี้
ปรากฏว่าเปิดเพลงธรณีกันแสง

ตำรวจใช้วิธีการเปิดเพลงธรณีกันแสง

ใช่แล้วก็ซึ้งแล้วน้ำตาแบบเศร้า
แล้วก็ยอมรับสารภาพว่า

ศพเหมือนการตายมีการจมน้ำ
แต่ไม่รู้ว่าโดนกระทำแบบว่า

เพราะว่าน้องก็ไม่ได้สมบูรณ์

ประหารชีวิตมันให้สักทีดีไหม

ต้องบอกว่าเด็กสองขวบ

เมืองอรันประเทศนะคะ

โรคมือเท้าปากระบาดฆ่าเด็กอายุสองขวบนี้นะ
ฆ่าชีวิตไปแล้วเนี่ยหนึ่งรายนะฮะ
โดยเปิดเผยว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เวลา สิบเอ็ด นาฬิกาเนี่ย

โรงเรียนเทศบาลบ้านกิโล๒

ป่วยเป็นโรคมือเท้าปากต่อมาเสียชีวิต
ที่โรงพยาบาลอรัญญประเทศนี่แหละค่ะ
โดย นายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองอรัญญประเทศนะคะ
นายกรชัยศรีกูลเขาได้เปิดเผยว่า
ได้รับแจ้งจากเจ้าหน้าที่ศูนย์เด็กเล็ก

อยู่ในความรับผิดชอบของเทศบาลเมืองอรัญญประเทศ

เสียชีวิตด้วยโรคมือเท้าปากเนี่ย
ซึ่งทราบชื่อว่าเด็กชาย

แล้วก็น้องมั่นคงอายุสองขวบสี่เดือน
เป็นโรคมือเท้าปากมาสี่วันแล้ว
แล้วก็หลังจากที่ลาเรียนไป

จนกระทั่งเด็กในอาการหนักแล้วก็มีไข้ตัวร้อนมาก

แล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา

นายกัญชัยนายกรชัยเนี่ยนะคะ นายกัญชัยยังมาไม่ถึง

หลังเกิดเหตุนี้สั่งปิดศูนย์ชั่วคราว

มีเจ้าหน้าที่สาธารณสุขจังหวัดสะแก้วเข้าช่วยเหลือ
ทำความสะอาดแล้วก็ฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อ
ทั้งศูนย์ทั้งหมดอย่างเร่งด่วนเลยทีเดียว

ในขณะนี้ที่โรงเรียนเทศบาลบ้านกิโลสอง
เด็กนักเรียนชั้นอนุบาล
แล้วก็ประถมได้รับผลกระทบ

ส่วนบรรยากาศที่วัด ผ่านศึก

เป็นสถานที่ตั้งบำเพ็ญกุศลศพเด็กชายพักขทร
แล้วก็หรือว่าน้องมั่นคงเนี่ยก็
มีคุณพ่ออายุ สี่สิบสอง ปี
เป็นพ่อของน้องมั่นคงอยู่ในความเศร้าโศก

ช่วงในวันหยุดก็พาน้องมั่นคง
ไปช่วยขายของที่ตลาดโรงเกลือ
เสร็จแล้วก็คาดว่าอาจจะไปติดโรคมือ
เท้าเปื่อยที่จากเด็กพวกเด็กกัมพูชา
ก็แน่นอนเพราะว่าตลาดโรงเกลือเป็นจุด
สาธารณสุขไม่ดีแถวนั้นนี่นะ
ซึ่งมีอาการไข้สูงตัวร้อน

จนตนจะต้องส่งลูกชายไปที่โรงพยาบาลที่อรัญญประเทศนะ
เพียงแค่สองวันเท่านั้นต่อมาก็เสียชีวิตเลย

ซึ่งก็อายุสี่ขวบสองเดือนเป็นพี่สาวของน้องมั่นคงเนี่ยนะ
ก็ป่วยเป็นโรคมือเท้าปากด้วย เช่นกันมีอาการ คล้ายๆกันถูก ต้องคือ มันเป็นโรคติดต่อถูกต้องไหมพี่เออ

เดินทางมาถึงกรุงเทพด้วยเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวของเขา
เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด นี่เองนะครับในวันพุธนะฮะที่อาค
มันเป็นเด็กควรภูมิผ่วยงคน
พื่อที่จะเตรียมพร้อมการเปิดการแสดงนะแบบสุดแซ่บครั้งแรกในประเทศไทยกั
เลยทีเดียวค่ะกับคอนเสิร์ตใหญ่ในวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม

ทางมาเมืองไทยครั้งนี้บริทนีย์ สเปียร์ยังได้

ต้องบอกว่าเธอเปิดการแสดงคอนเสิร์ตรอบโลกกันเลยทีเดียว
แล้วก็ได้เดินทางมาแสดงในเอเชียเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมานะคะ
ได้เปิดฉากยิ่งใหญ่มากที่โตเกียวประเทศญี่ปุ่นถึงสองรอบด้วยกัน
แล้วก็ไปที่โอซาก้าอีกหนึ่งรอบ
จากนั้นเธอก็เดินทางนะไปสร้างความประทับใจให้กับแฟนๆนะฮะ
แฟนเพลงชาวไต้หวันก็กรี๊ดการกันมากเลยทีเดียว
หลังจากนั้นก็ไปที่ประเทศฟิลิปปินส์ค่ะ
แล้วก็จบที่ประเทศฟิลิปปินส์ฟรินิสเปีย
เธอก็เลยพาครอบครัวของเธอไปพักผ่อนที่ภูเก็ต

มาแล้วค่ะตกใจมากตกใจมาก

แต่ผมเธอเละมากเลยอะ

ในรายการ ข้างหน้าด้วยค่ะคุณตั๊ก สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ

อร์ไซค์แบบลงวิ่งลงจากทางด่วนแล้วนั่งมอเตอร์ไซค์มา
เราเอามอเตอร์ไซค์ไปรอรับนาง

คือมาเส้นวิภาวดีเนี่ยถ้าเกิดว่าใครจะไปไหนมาไหน

มันก็เกินไปนะบางกล้องมันก็ต้องมีมารยาทบ้างนะฮะ

เงียบก่อนเงียบก่อนให้จบข่าวนี้ก่อน

นางไปพักผ่อนที่ภูเก็ตนะครับ

เข้าใจไหมกับครอบครัวเธอแล้วเดี๋ยวเนี่ยวันที่

ไม่เป็นไรดีเพราะมันเป็นตัวเธอเดี๋ยว

เห็นไหมกูจะไปแล้วมึงก็น้ำ

พอหลังจากที่พักผ่อนเสร็จเรียบร้อยวันที่ยี่สิบสามเจอกับเธอได้เลย

แต่ยังไม่รู้ว่านางไปพักผ่อนที่ไหนที่ภูเก็ต
ไม่รู้โรงแรมไหนอะไรยังไงใช่ไหม

เราบอกเลยเขาบอกว่า เป็นยังไงบ้าง

ประมาณหนึ่งชั่วโมงกับอีกสี่สิบห้านาที

มอเตอร์ไซค์เนี่ยผมเชื่อว่ามาถึงตรงนี้ต้องมี

การนะฮะเขาถ่ายรายการสดอยู่นะครับคุณม้าฮะคุณทำอย่างนี้ไม่ได้ คุณคุยกับใครฮะ คุณม้าคุยกับใคร คุยกับใครคุยกับใคร คุณคุยกับใคร คุณคุยกับใครตอนนี้ ไม่ได้คุย
เหมือนกำลังเป็นแบบโดนไม้เสกหลวงพระคุณ

อย่างนี้ไม่น่ามาน่าจะติดอยู่บนทางด่วนไม่ต้องมาเลย
นางแฮปปี้ตอนนี้อารมณ์ เออ
พักเดี๋ยวขอหวีผมหวีผมก่อนนะฮะพักสักครู่

คลิปจากประเทศจีนให้เล่าปีหนึ่งก็ไม่หมด
ล่าสุดเนี่ยคนจีนเอาหัวโขกรถคุณ

เพื่อที่จะเอาเงินชดเชยจะเป็นยังไงเดี๋ยวกลับมาเล่าให้ฟังฮะ
สนับสนุนโดย เอ ไอ เอส Play App ความบันเทิงครบรถทุกที่ทุกเวลา Beauty Buffet ร้าน
เครื่องสำอางสไตล์บุฟเฟ่สวยสุดคุ้มกว่า สองร้อยสี่สิบ สาขา พรุ่งนี้ชาวอยุธยาเราจะไปเยี่ยมชาวอยุธยากัน

ก็มีผมมีคุณมดดำมีอาจารย์รักจตุคามไปด้วย
ฉันอาจารย์อะไร นี่ บาปบุญนะ นี่แบบว่า เชยยังไง จตุคาม
เราแชร์กันแบบว่าดวงครึ่งปีหลังเนี่ย

เราแชร์คลิปไปแค่หนึ่งคืน

หรือไม่ดี มีคนได้รางวัลแล้วด้วย

ตอนนั้นที่เราเล่าว่าคนจีนเนี่ย ตอนไหนที่เรา

ฉันเล่าตอนไหนเธอเธอน่าจะเป็นรถติด
หรือไม่ถ้าเดินเล่นเป็นนั่งเดินเดินเล่นฟุตบาทที่ รถชนเออ ฉันจัด รายการกันดีดี ดีเล่า ข่าว ฉัน เล่าข่าว กันแบบจบเป็นเรื่องเรื่องเรื่องเรื่อง พ่อ เหรอ ฉันบอก แล้วใช่ไหมฉันบอกแล้วใช่ไหม สองแม่เป็น ผู้ดีเลย เนาะ เออ เออ ไม่ก็คุณพูดเลยตอนนั้นตอนนั้นก็ถงก็ต

เล่นเผื่อจะได้ดีขึ้นเข้าใจใช่ไหมเออ ก็ใช่ไงรถมอเตอร์ไซค์น่าจะล้มเนาะ โอ้ยกูเหนื่อยมากเลยอีนี่นะยุนะอีนี่ไปนะพอไปไม่ยอมเลิกเลย เมื่อกี้ผมเห็นพี่หนุ่มด้วย
เห็นตอนไหนครับ เห็นยังไงฮะ เออเออเออแอป อืมเรื่องแอปเนี่ยไว้ใจหนุ่มจริง ๆ ครั้งที่แล้ว เร็ว
ทางคนจีนก็จะเปิดหน้าอกใส่แล้วก็บอกว่า
จะข่มขืนนาง ล่าสุดเนี่ยสำนักข่าวต่างประเทศเนี่ยรายงานว่าหญิงจีน ท่านหนึ่งนะฮะพยายามจัด
ฉากอุบัติเหตุบนท้องถนนฮะเพื่อ
เรียกร้องเงินชดเชยจากผู้ขับขี่รถยนต์บนท้องถนนเนี่ยซึ่ง
เป็นเรื่องที่พบเห็นกันได้บ่อยพี่ดูสิ ในประเทศจีนเนี่ยโดยชายคนหนึ่ง
นะฮะในเขตเกาไถเกาไถนะฮะจังหวัดประเทศจีนเนี่ยกล่าวว่าขณะที่

ยืนอยู่ข้างถนนก็พุ่งเข้ามาพี่ก็พุ่งเข้ามาหาที่รถของเขาเนี่ย
ทำให้เขาเนี่ยต้องเหยียบเบรกทันทีแล้วก็หลีกเลี่ยงการ

ลงแค่นั้นเมื่อผู้หญิงคนดังกล่าวเนี่ยกลับนั่งลงแล้วก็เอาศีรษะ
เนี่ยนะ โขกกับกันชนรถอย่างต่อเนื่องปังปังปังปังปัง เอาเงิน โขก เอาเงิน
ชายคนนี้ได้แต่ถ่ายภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเอาไว้
และพยายามขอให้ผู้หญิงคนนี้หยุดเถอะ
หยุดเอาหัวเนี่ยโขกรถของเขา
แล้วก็เริ่มใช้ถ้อยคำรุนแรงมากขึ้น
ก่อนที่ผู้หญิงคนนี้จะล้มตัวลงนอน

เมาอะไรกันเมาอะไรตบปากเมาอะไร

จบ ก็แหมไลน์มันมาพอดีเห็น
ชายผู้ประสบเหตุจึงโทรศัพท์แจ้งตำรวจพร้อมให้ตำรวจเดินทางมาดูคลิปวีดีโอ
ทุกวันนี้ทุกสิ่งทุกอย่างเขาบอกเฮ้ยบางทีเนี่ยไอ้วีดี
ไอ้กล้องวิดีโอที่ติด ติดมันสำคัญเหมือนกันเนาะ ตำรวจ มาดู เปิดกล้องวงจรปิดบนท้องถนน เออใช่ ใช่ วงจรปิด
แล้วก็ในสุดคนที่โดนจับก็คือผู้หญิงคนนั้นนั่นแหละอืมแล้วก็

เออเออเออเออนางแฮปปี้เนาะนางโดนอะไรนะเธอไม้วิเศษเนาะ

โอ๊ยรุ่นนี้ห้ามอายอยู่วงการมาตั้งแต่กรุงศรีไม่ไม่มีสิทธิ์อายจบ
จบแล้วตำรวจจับเข้ากักบริเวณเจ็ดวันพี่พี่เวอร์จิ้นมาตั้ง อะไร
พี่เวอร์จิ้นมาตั้งกี่ปีแล้วพี่พี่ไม่เคยผ่านมือชายมากี่ปีแล้ว
จริงหนูถามพี่ตรงๆในฐานะ จะบ้าเหรอ เนี่ยรายการ ไม่เคยผ่าน มือชายใดไง นี่รายการอ่านข่าวไม่ใช่รายการ ไม่ใช่ไม่เป็นไร
นี่ก็คือข่าวข่าวม้าออนภากำลังจะเสียสาวอีกทีหนึ่ง
ไอ้บ้ามึงอย่ามาพูดยุ่งมาอ่านข่าว ไม่พี่
พี่รักษาพรหมจรรย์มาตั้งเป็นสิบสิบปีไม่ใช่เหรอ
กี่สิบปียี่สิบปีนางพรหมจรรย์นางไม่เคยต้องมือชายมา

เห็นไหมยี่สิบห้าปีแล้วตอนนี้พี่จะเสียบริสุทธิ์อีกครั้งแล้วเหรอ
ให้เสียรอบสองไม่แปลก
ไม่ใช่นี่พี่อุ้ยเขินกูงงมากเขิน
ฉันอยากให้สมศักดิ์ชลาชนมาจัดรายการด้วยจังเลย อืม
ตอนนี้ย้ายสมโนครัวไปอยู่วัดไผ่ตัน
อ่านข่าว ไม่อ่าน

นี่คุณผู้ชมก็ต้องการที่จะฟังข่าว

ไม่มีไม่มีข่าวเลยทั้งสิ้น
เมียก็ไม่มีใครนะตอนนี้นะ ไม่ใช่ ยี่สิบห้า ปีไม่เคยผ่านมือชายเลยอะ มาคุย

เฮียชิวก็ห้ามนับนะเธอเพราะเฮียชิวเป็นเพื่อน
ไม่ใช่สิชิวหานะชิวหา

ไม่ไม่ ห้ามนับนั่น
เพราะฉันมันไม่มีแฟนมายี่สิบกว่าปีจริง

ไม่เอาไม่คุยอ่านข่าว

เตรียมเปิดประมูลสินค้าแบรนด์เนมกว่า สองร้อย รายการ
โอ้โห นะฮะศุลกากรนะครับได้มีการตรวจของผู้โดยสาร

เตรียมเปิดประมูลสินค้าแบรนด์เนมกว่า สองร้อย รายการ
โดยเป็นของกลางที่คดีสิ้นสุดไปแล้ว

หกสิบ รวมมูลค่ากว่า เจ็ดสิบ ล้านบาท

นี่นะครับเมื่อเวลานะประมาณ
สามโมงครึ่งวันที่ ยี่สิบเอ็ด ในบุญเทียม
โชควิวัฒน์นะครับท่านเป็นผอสำนักศุลกากรตรวจของผู้โดยสาร

เนี่ยสำนักงานนะครับศุลกากรตรวจของผู้โดยสารท่า
ภูมิเนี่ยนะครับได้มีการประกาศขายของทอดตลาดครั้งที่หนึ่งทับสองห้าหกศูนย์นะครับ ด้วยการเปิดประมูลนะฮะ
จาในวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนนะครับเวลา เก้าโมงจนถึง สี่โมงครึ่งนะฮะตอนเย็นนะ

ชั้นสามอาคารผู้โดยสารท่าอากาศสุวรรณภูมิ

พวกกระเป๋ายี่ห้อดังนะฮะรองเท้าหมวกกล้องถ่ายรูป

และของใช้แล้วมือสองด้วยนะครับ
น่าไปอะ เออเนี่ยนะฮะ ตื่นเต้นแค่ไหนอะ

เจ้าหน้าที่ได้นำสินค้าจาก เจ็ดสิบสอง แฟ้มคดีรวมกว่า สองร้อย รายการ
รวมมูลค่าที่จะทำขายทอดออกตลาดทำการขายทอดตลาดเนี่ยเจ็ดสิบล้านบาท
ผู้เข้าชมหรือเข้าไปประมูลสามารถเดินทางไปลงทะเบียนได้
โมงนะฮะของวันพรุ่งนี้โดยนำบัตรประชาชนนะครับ
หรือบัตรอื่นที่ทางราชการออกให้มาด้วย
หัวข้อประกาศขายทองท่อตลาด
เดี๋ยวก่อน คุณก็หมอลักษณ์เคยดูว่าคุณจะมีผัวอีกครั้งหนึ่งเหรอ ไม่เอาไม่เอา เก็บข่าว นั้นก่อน เก็บเก็บสคริปต์นาง เก็บ สคริปต์นาง คุณมีคนเอาเก็บสคริปต์นางไปก่อนไม่เอาไม่เอา อะไรอันต่อไปนะคะ ทำไมเมื่อกี้ไหมเมื่อกี้ไหมเมื่อกี้ทำไม ไม่ เมื่อกี้ไม่เมื่อกี้ทำไมเมื่อกี้ทำไม มีคนทำไมมีคนทำ ไอ้ จะบ้า เหรอ
ไม่หมอลักษณ์เคยดูนางว่าจะมีผู้ชายมาทำให้นางอ่อนละถวย

ดูตอนไหนวะ ฉันจำไม่ได้ว่ะ

ราศีพิจิกจะมี หมอลักษณ์ฟันทงแม่ม้า

ไม่อ่อนปวกเปียกนะก็แข็งแรงเนอะขับเรือขับรถ
มึงตอแหลมาก จริงมึง

กรมอุทยานเนี่ยเผยจัดเก็บรายได้ค่าบำรุงรักษาอุทยานแห่งชาติครึ่งปี สองพัน
ได้เกือบ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านเยอะมากนะ

ก็เมื่อวานนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนสวยสิ
นายสมโพธิมณีรัฐโฆษกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
กล่าวว่ากรมอุทยานสามารถจัดเก็บรายได้
เพื่อบำรุงรักษาอุทยานแห่งชาติประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อย
ระหว่างเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เมื่อปีที่แล้วนะคะ
จนถึงเดือนมิถุนายนปีนี้
เป็นจำนวน หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบแปด ล้านบาท
หลังจากที่ได้พัฒนาแหล่งท่องเที่ยวบ้านพักห้องน้ำ
สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ แล้วก็อุปกรณ์ช่วยเหลือนะฮะนักท่องเที่ยว ควบคู่กับการฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติ รอบพื้นที่อุทยานให้คงอยู่อย่างสมบูรณ์
อุทยานแห่งชาติที่จัดเก็บรายได้มากที่สุดประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อย
ก็ได้แก่อันที่หนึ่งกรมอุทยานแห่งชาติ
หาดนพรัฐธาราหมู่เกาะพีพี
จัดเก็บได้ สี่ร้อยยี่สิบแปด ล้านบาท
ส่วนอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะซีมิลัน
จัดเก็บได้สองร้อยเก้าสิบเก้าล้านบาท
อุทยานแห่งชาติอ่าวพังงาจัดเก็บได้นะคะสองร้อยยี่สิบห้าล้านบาท
อุทยานแห่งชาติเอราวันจัดเก็บได้เจ็ดสิบห้าล้านบาท

ก็ จัดเก็บได้เจ็ดสิบสองล้านก็เป็นที่น่ายินดีมากๆเลยนี่ ก็ เก็บได้
นี่คือรายได้ของการท่องเที่ยวจากชาวต่างชาตินะครับ
ดังนั้นถึงได้บอกว่าคนไทยที่เป็นเจ้าของพื้นที่ทั้งหลายเนี่ย
ควรที่จะร่วมมือนะช่วยกันดูแลให้มากที่สุด
เราจะได้มีรายได้อย่างนี้เข้ามานะ
คุณลองคิดดูสินี่ครึ่งปีนะที่ผ่านมานะ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบแปด ล้านนะ
ซึ่งเยอะมากนะมันทำให้ มันทำให้เศรษฐกิจของเราเนี่ย
หมุนเวียนได้เป็นอย่างดี มากๆเลย นะฮะ

ช่วงหน้าก็ต้องคิมเบอรี่นะฮะตอบคำถามสื่อต้องตอบคำถามสื่อถึงได้ออนภาด้วยนะ
นี่สรุปเจนนี่เลิกกับกึ้งยัง

เขาบอกว่าเลิกกันหรือยังวันนี้เจนี่ไปเปิดละครของพี่หน่องอรุโนชาแรงเงาสองไง

เดี๋ยวกลับมาเล่าให้ฟัง เดี๋ยวกลับมา
สนับสนุนโดยช็อกกี้เวเฟอร์สอดไส้ครีมเนยซัปโปโร

ไม่ฉันกำลังดูอยู่นี่เมื่อวานนี้ที่เฟซบุ๊ครายการ
นากินช็อกกี้ก่อนนะฮะ โอเคเดี๋ยวกิน กิน

แต่เขาดีนะพอสมมุติว่าฉีกแล้ว

ครับผม พอเขาฉีกแล้วเนี่ยนะ

มันก็ยังแบบว่าใหม่อยู่อย่างเดิม

คุณม้าค่ะคุณคิมเบอร์รี่ค่ะ
เรื่องราวนี้มันก็เกิดขึ้นมาเร็วนี้เองนะ
ต้องบอกอย่างนี้เลยนะฮะก็แต่ยอมรับว่า

โต้ผุดไอจีคู่แดกดันขำบอกจังหวะนรกมาก
คืออย่างนี้ตามที่พี่หมากพูดเลยนะคะ
รู้พร้อมทุกคนช็อกเหมือนกันว่ามีอะไรหรือเปล่า
แต่ว่าไม่มีอะไรค่ะคุยกันตามปกติค่ะ
ตอนนี้เราก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันเลยค่ะ
แต่คิมว่าไม่ได้สำคัญหรอกค่ะ
เพราะว่ามันไม่มีอะไรค่ะเสียงสูงนะ
คุยกันปกติค่ะท่านก็บอกว่าไม่ได้มีอะไรค่ะ

ส่วนไอจีคู่อันนี้ก็จังหวะนรกค่ะ

คนมีความรักมักจะเด็กลงดูนิดนึง
คิมเบอร์รี่นะ เขาก็เป็นเด็กอยู่แล้ว
ไม่ได้ตั้งใจทำออกมาเพื่อแดกดันใครนะคะ
ทำมาก็เพราะว่ามีรูปเยอะมากค่ะ
เนี่ยไอจีที่เห็นเนี่ยเนาะ
แล้วเราอยากที่จะลงไอจีค่ะกับคุณแม่พี่หมาก
ยังคุยปกติค่ะยังชวนไปทำขนมอยู่เลยค่ะ

ส่วนที่ไม่ได้มีสัมภาษณ์รอบนั้นนะคะ
ก็คือว่าไม่สบายจริงเลยค่ะ

นายเอ็น นาย นายเอ็น คมชัดลึกนั่นแหละที่เดินวิ่งวิ่งหนีเนี่ย
หนักกว่านั้นนะคะก็ได้เจอมาแล้วอะค่ะ

ได้หยุดวันแม่ ว่าอย่างนั้นนะครับเซฟานเนี่ยนะฮะหล่อๆเนี่ยนะคนนี้นะสเตฟานเนี่ยนะฮะ บอกนะครับบอกว่าที่ตัวเองออกจากวงการบันเทิงเนี่ยยอมรับนะครับว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนโลกส่วนตัวสูงมากตอนนี้อ้วนไหม เมื่อกี้ตอนนี้ไม่ละตอนนี้แบบ

ตอนอยู่ในวงการแทบนับวันหยุดได้เลย
ถึงขั้นฉุนด่ากราดคนในกองถ่ายไม่ให้หยุดวันแม่

ซึ่งล่าสุดนะครับสเตฟานได้ออกมาเปิดเผยนะครับ
ว่าตอนแรกที่เข้าวงการบันเทิงนั้นเป็นเพราะคนเนี่ยมีคน
มีคนไปชวนถ่ายโฆษณาทำงานไม่นานก็ได้เงินแสนกว่านะฮะ
มันคุ้มมากเลยแต่พอทำไปเรื่อยมีคนไปชวนเล่นละครต่อ
ตนก็มีความสุขการเล่นละครแต่ไม่มีความสุขกับการเป็นดารา
เพราะตนเป็นคนโลกส่วนตัวสูงเหน็ดเหนื่อยเบื่อต้องทำงานตามคนอื่น
ตนอยากทำอะไรก็ตามนะฮะที่รู้สึกว่าตัวเองอยากสบายใจนะฮะ
ตนเองกลัวจะถูกกักขังกลัวไม่มีความอิสระ

เล่นละครมาทั้งหมดสิบปีนะฮะแต่วันหยุดนี้นับได้เลยนะครับว่าหยุดวันไหนบ้าง
ถึงวันสงกรานตนจะได้หยุดนะครับแต่ก็ไม่เคยได้หยุด

ละครอะไรถ่ายวันสงการ ไม่นะ

วันพ่อวันแม่เหมือนคนอื่นก็ไม่ได้หยุด
มีครั้งหนึ่งเป็นวันแม่นะฮะทีมงานให้ตนเนี่ย
อาบน้ำแล้วก็กลับมาตอนสิบเอ็ดโมงเพื่อถ่ายต่อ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

อยู่เหมือนกัน ไม่ควรจะไปเป็นนักแสดงไม่ควรจะไปเล่น บ้า ฉันถึงไม่มีฉันไม่เป็นนักแสดงไงมากำกับให้ฉันทำ อันนี้เนี่ยวันที่ต้องทำงานก็ด่าเขาไอ้ซอทำไมไม่หยุดกำกับยังไงวะเดี๋ยวกูกำกับเองกลับบ้านไปเลยพด
ไล่ กลับเลย เป็นกระเทยคนหนึ่ง เสียงเนี่ยแหบๆหน่อย อยู่ในวงการบันเทิงเนี่ยแหละ ใครพี่หนุ่มใครคนใจร้ายขนาดนี้คะเนี่ย เนี่ย

มีพ่อเป็นนักการเมืองมาก่อนอดีต

อะไร ผมพูดถึงคุณเหรอผมเอ่ยชื่อคุณเหรอ
ก็มีคนเดียวนั่นแหละที่ไล่ผู้กำกับกลับบ้านที่เป็นตำนานจนถึงทุกวันนี้ ก็ยังดีกว่าเธอ
นั่นแหละเวรกรรมมาถึงตามเธอทันนั่นแหละฉันนี่แหละเป็นเจ้ากรรมนายเวรเธอกัญชัย
เปลี่ยนเรื่องเปลี่ยนเรื่องเอาเรื่องคุณม้าบ้างตอนนี้ตกลง

คือเจนนี่เนี่ยวันนี้แหละก็แรงเงาสอง นี่ไงแรงงานนี่ไง

มุนินแรงเงาที่เมื่อก่อนเจนนี่เล่นกับ

คือตอนนี้เจนี่คนก็ไปถามวันนี้ไปกันเต็มเลย

ก็ถามเรื่องคุณกึ้ง
เจนนี่ก็บอกว่ายอมรับห่วงชีวิตส่วนตัวไม่ขอตอบสัมพันธ์คุณเกิ้ง

เพราะไม่อยากให้เรื่องส่วนตัวกลายเป็นเรื่องส่วนรวม
แล้วก็ไม่ตอบในกรณีที่เพิ่มค่าตัวด้วยนะสำหรับละครเรื่องใหม่เนี่ย

เลยอยากพักจริงอยากอยู่เงียบคนเดียว

เจนนี่ก็ช่างมันไปหาดูใจตรงไทยรัฐ

พี่มาเขามีคนแนะนำเรื่องให้เรื่องศูนย์เรื่องเสริญ เสียงเสียงเสียงแอบแอบพรุ่งนี้เดี๋ยวเราปล่อยให้สามสาวเขาจัดรายการ เออเดี๋ยวเราดูแบบสาวๆนะ ดูดี ใครอยู่ อายุ
ทยาพรุ่งนี้มาเจอกับผมกับมดดำ

อาจารย์รักได้เลยว่าจตุคามเป็นยังไงบ้าง อาจารย์ชอบดูดวงให้อาจารย์ใครใคร

กันเลยอาจารย์จตุคามเป็นยังไงบ้าง ไปขอจตุคามรามเทพ

วันนี้เราไปกันก่อน ลานะคะสวัสดีค่ะ ความรักทำให้คนเนี่ยนะสดชื่นนะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ